บนท้องถนนอีกสักเรื่องหนึ่งคุณนัทพงศ์ค่ะ
คุณผู้ชมที่ขับรถบนท้องถนนแล้วเจอใบสั่งต้องบอกว่าอย่าละเลยนะคะ
บางคนได้รับใบสั่งแล้วเพิกเฉยไม่ยอมไปเสียใบสั่ง
เดี๋ยวนี้ของผมมาที่บ้านวันก่อนโดนแต่เรื่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างสองผู้ชายสองคนนี้ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ได้รับใบสั่งไม่ยอมไปเสียค่าปรับแล้วละเลยแล้วก็ทำผิดต่อเนื่อง
เชื่อไหมคะจากใบสั่งกลายเป็นหมายจับคุณผู้ชมค่ะ
ทำไมอะนี่ค่ะล่าสุดตำรวจเชียงรายนะคะ
ก็ไปขอหมายจับนะคะจากศาลแขวงเชียงรายจับกลุ่มผู้ชายสองคนนี้ค่ะ
นายวริสรกันนาอายุสี่สิบปีกับนายการจินพรมนะคะ
เป็นชาวตำบลนางแรมอำเภอเมืองเชียงราย
เพราะว่าทำผิดกฎจราจรหลายครั้งหลายครั้งยังไง
นายวริสรเจอใบสั่งห้าสิบสามครั้ง
ครั้ง ในการเนี่ยยี่สิบห้าครั้งสองคนเนี่ยรวมใบเสร็จใบสั่งแล้ว ห้าสิบสาม ครั้ง
เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดสิบแปดใบแต่เจ็ดสิบแปดใบนี้ไม่เคยไปเสียค่าปรับเลยค่ะ
โอ้โหใบสั่งไม่ใช่ของสะสมนะครับเจ็ดสิบแปดบาท

คือยังทำผิดกฎจราจรอย่างต่อเนื่องคือคือพูดง่ายละเลยเพิกเฉย
นะคะตำรวจสุดท้ายขอหมายจับเข้าจับกลุ่มทั้งสองคน
แล้วแจ้งข้อหาตามใบสั่งโดยเฉพาะขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรสีแดง
และฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรบนพื้นทางนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกฝ่าฝืนไม่ชำระค่าปรับได้ข้อหานี้มาเพิ่มเลยนะคะ
ฝ่าฝืนไม่ชำระค่าปรับภายในกำหนดเวลานะคะโดยไม่มีเหตุอันควร
และอีกข้อหาหนึ่งคือขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
เนี่ยค่ะเบื้องต้นนายวริสรรับสารภาพแต่ในการยังให้การปฏิเสธนะคะ
คือสองคนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าฝ่าฝืนกฎจราจรตามแยกต่างที่เชียงรายหลายครั้งช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
รับใบสั่งแล้วก็ไม่เคยชำระค่าปรับแล้วยังทำผิดต่อเนื่องตำรวจบอกว่าเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่คนอื่น
แล้วก็เพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพก็เลยต้องขอหมายจับมาจับกลุ่มตัวส่งสภ.เมืองเชียงรายค่ะ

จากใบสั่งก็กลายเป็น หมายจับได้นะคะก็อุทาหรณ์ก็คือถ้าทำผิดซ้ำซากก็มีโทษทั้งจำและปรับค่ะอืม